ไหนก็พูดถึงเรื่องของการทำเงินเนาะ
เกษตรทำเงินวันนี้ฮะจะพาไปรู้จักกับเกษตรกรรุ่นใหม่
ที่เขาเน้นเรื่องของการทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักเลย
แต่ทำแล้วประสบความสำเร็จความสำเร็จแรกก็คือ
ปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ที่เป็นเกษตรกรรมมาก่อน
ทำได้อย่างไรติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
การทำไร่อ้อยในรุ่นพ่อสร้างหนี้สินกว่าสามสิบสี่ล้านบาท
แล้วรุ่นลูกที่มารับช่วงต่อก็เริ่มจากการลดต้นทุนพลังงานเชื้อเพลิง
และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในไร่

ครับครั้งสุดท้ายเนี่ยถ้าหนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านครับจากสถาน

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ไร่วชิรพงศ์บ้านบึงสำรานตำบลถาวรวัฒนา
อำเภอสายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่นะมีพื้นที่การทำการเกษตรถึงห้าร้อยไร่
ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเน้นการทำเกษตรแบบต้นทุนต่ำ
แล้วเกษตรแบบต้นทุนต่ำต้องทำอะไรบ้างครับพี่วัชิรพงศ์
ตอนนี้ทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทำใช้เองนะครับ
แล้วก็ทำมาจากวัสดุที่อยู่รอบตัว
อย่างเช่นผักตบชาวา หญ้าเนเปีย อ้อย ต้นกล้วย
ทั้งหมดนี่คือวัสดุการเกษตรหลายชนิดที่นำมาหมัก
เพื่อเป็นส่วนปรับปรุงบำรุงดินและเป็นปุ๋ยให้กับอ้อยอีกด้วยครับ
ตามมาดูเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตรที่ทางไร่วชิราพงศ์ได้นำเข้ามาปรับใช้ในการทำการเกษตร
ต้องบอกเลยครับว่าลดต้นทุนลดการใช้แรงงานและสะดวกต่อการทำงาน
ที่นี่นะครับมีทั้งการใช้โดรนเพื่อการเกษตรโซล่าเซลล์เพื่อลดต้นทุนพลังเชื้อเพลิง
และเครื่องย่อยวัสดุนำมาปรับใช้เพื่อทำปุ๋ยทั้งหมดเนี่ยที่ทำได้นะ
เพราะเกษตรกรรุ่นใหม่อย่างพี่วัชิรพงศ์ได้เข้าไปปรึกษากับทั้งเกษตรอำเภอ
และเกษตรจังหวัดจนได้รับความรู้แล้วนำมาปฏิบัติปรับแนวคิดทำการเกษตรใหม่
ส่วนพื้นที่บ้านเป็นศูนย์เครือข่ายสพกภายใต้ชื่อศูนย์เรียนรู้การลดต้นทุนผลิตอ้อย
นี่แหละครับความรู้ที่ได้มาช่วยลดต้นทุนในการผลิตสร้างเทคโนโลยีใหม่และผลิตปุ๋ยใช้เอง
สร้างรายได้ทั้งปุ๋ยอัดเม็ดและฮอร์โมน ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
นี่ตัวอย่างดีเราเอามานำเสนอแบบนี้ครับ